วันนี้วันที่ สิบสาม ค่ะ ครบรอบ สามสิบเอ็ด ปีการจากไปของแม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์
ตามเลขจากข่าวนี้กันในหัวเขียวข่าวเด็ดค่ะ
พาไปดูบรรยากาศกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
และลูกชายคนเดียวของแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์เนี่ยนะคะ
ก็มีการทำบุญครบรอบการจากไปครบ สามสิบเอ็ด ปีของแม่พึ่งค่ะ
ที่วัดภาษีแถวเอกมัยนะคะก็ใช้เลิกตอนเจ็ดโมงยี่สิบเก้านาที
ทำบุญถวายสังขทานพระสงฆ์เก้ารูป แล้วก็มีการเจิมหุ่นพุ่มพวงที่ทางวัดจัดทำขึ้นใหม่ด้วยค่ะ
หลังจากที่เสร็จพิธีแล้วเนี่ยน้องเพชรเองก็เป็นตัวแทนล้วงหายจับปิงปองขึ้นมาสามครั้ง
นี่ค่ะเลขที่น้องเพชรจับขึ้นมาเก้าสองศูนย์พอได้เห็นตัวเลขนี้เท่านั้นแหละคุณผู้ชม
แผงลอตเตอรี่ที่วัดนี้ เก้าสองศูนย์ นี่เกลี้ยงเลยค่ะ นอกจากนี้พี่ไกรสอนก็รีบไปทำบุญต่อที่วัดทับกระดานที่สุพรรณบุรีนะคะ
ได้มอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียน สี่ร้อย คน แล้วก็ไปไหว้หุ่นพุ่มพวงที่ศาลากลางน้ำ
ปิงปองที่นี่ได้เลขอะไร

แสงแฟลตมันมันวาบมากเลยมันเป็นเลขห้านะคะ
ส่วนคุณโอ่งสลักจิตน้องสาวของแม่พึ่งเนี่ยก็บอกว่า
พี่พึ่งเนี่ยจากไปเป็นปีที่สามสิบเอ็ดแล้วตอนนี้ก็มีหุ่นพุ่มพวงที่วัดทัพกระดานสิบสามหุ่น

แล้วแหมเลขวัดเลขที่ของวัดทัพกระดานเนี่ยนะเป็นเลขหนึ่งสามด้วย

อ่าน้องสาวแม่พึ่งก็เลยบอกว่าหวังว่าแฟนคลับจะสมปรารถนานะคะ
แสงมันจ้าเมื่อกี้แล้วเห็นตัวสุดท้ายได้ไง
เออก็เมื่อกี้เขาบอกมานักข่าว กระซิบมาว่า เห็นเป็นเลขห้า อ๋อครับ เออ
คุณผู้ชมไปต่อที่คุณปรางทิพย์ครับธิดาซาตานหลังจากแฟนคลับ
ถามเข้ามาว่างวด สิบหก มิถุนายนที่จะถึงนี้

มาอีกแล้วอะไม่น่าเชื่อมันก็ออกวนซ้ำๆตั้งแต่ต้นปีแล้วเนาะ
ฉันต้องดูใครก่อนฉันต้องดูมือของคนข้างหลังก่อนหรือฉันต้องดูใครอะ
จะดูใครดีอะคุณผู้ชมฮะเป็นแนวทางขนมไทยของคุณปรางปรางทิพย์ครับ
เจ้าของฉายาธิดาซาตานที่ตอบคำถามแฟนคลับว่า สิบหก มิถุนาเลขอะไรดีคุณปรางทิพย์ไม่รอช้า
บอกเลยว่าเลขที่ชอบมีทั้งเลขหกกับเลขเก้าจับคู่กันไปเลยครับหกกับเก้านี่เป็นอะไรพี่เบิร์ต
อะไรนะเป็นเลขเดียวกัน อ๋อนึกว่าเอามาจับคู่กัน แล้วก็มีเลขที่ชอบอีกคือสิบเจ็ดกับสิบสองครับ ครับ
อ้าวส่วนใครที่เป็นเขาเรียกอะไรสายนางพญาบึ้ง นะครับต้องมาสายนี้เพราะว่าสายนี้เนี่ยเขาสามงวดซ้อนมาแล้วครับ ค่ะ อ๋อ
ชาวบ้านนะครับไปทำพิธีขอโชคลาภกันตรงนี้ฮะ นี่คือบ้านโนนสมบูรณ์หมู่สามตำบลเมืองเก่าอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ
หลังจากให้โชคมาแล้วสามงวดติด นะครับพิธีเสี่ยงทายนะครับก็เอาเศษกระดาษนะครับเศษกระดาษศูนย์ถึงเก้า สามชุดยัดลงไปสามสิบใบ
สร้างจากไม้ตะเคียนทองเนี่ยขึ้นสู่แท่นวาง
อันนี้ตอนเอาขึ้นวางแท่นวาง

ที่วัดทองนพคุณที่เพชรชบุรีนะคะ